แนวแบบนี้นะเออ แดนเซอร์ เต้นเป็นเลยค่ะ เฮ้ย
พี่ นี่ก็สัญลักษณ์

หนูมีท่าหนูมีท่า Three, two, one, two, three, four. เฮ้เฮ้
สุดยอด เจ๋งไปเลย เป็นโสดมา

ก็ไม่เคยมารักไอ้แฟ

ฮักเลยไม่มีคนรัก
กับเขาสักทีเป็นโสดแบบ

ถึงกันไม่มีคนโทรตาม
ชีวิตคนโสดอิสระดีงาม
แฟนไปไหนอยากถามโปรไฟ
ไม่มี ชายโสดมาวัยรุ่นมา

โสดมาวัยรุ่นไทยให้ไปที่ลำพูน
กระเทยมาทำดีมา

ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ
โสดไงเหงายังไงแต่ฉันสบายดีมันเหงา

คนโสดอย่างฉัน
โสดเรามาโดดเรามาโดดเรามาวนวนย่อเรามาย่อเรามาย่อเรามาสายสายโส
สนุก I don't cry ไม่มีใคร
โสดตายตกคา
ดีเจโก้ เฮ้เฮ้
รอ ได้เลยอะ น่าจะ
มาฟีตั้งแต่แรกเนาะ สอสนุกปลดปล่อยชีวิตให้มีความสุข
ที่สุดอย่าไปเสียน้ำตาให้เรื่อง

ตรงนี้ตรงนี้ยังโสดนะคะ ทางนี้ทางนี้ ถ้าพี่ไม่จีบมาจีบพี่ก่อนแล้วนะ
ใบเตยอาเซียม
โสดมานานมันก็นานละ

ชีวิตก็ไม่มีคนรักไอ้แฟ

คนรักกับเขาสักทีเป็นโสดย
เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะ

ไม่ไปที่ลำโพงซ้ายจากฝั่ง
วัยรุ่นไทยให้ไปถึงลำพองฟ้ากับเธอมาชมดี
มาแกรวมอยู่ที่ตรงกลางอะขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ
สดอะอะสดอะอะสดสนุกสิคะอะสดนะแล้วยังไงก็ฉันสบายดี

Five, one, two. อะสะอะ

ก็แฟนยังไม่มีชีวิตดีดีคนโสดเย็นชา
ครับ สอบอยู่รู้ยัง ได้เลยอะ เก่งไว้เลย

มา One two three ก็สนุก ขอบคุณค่ะ ครับ

หลังจากปล่อยชุดแซบลงไอจีไป อืมคนเริ่มเริ่มเป็นกระแสว่าเอ้ยโป๊ไปไหมอะไรเงี้ยทำไมถึงถ่าย ลง ค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะก็ปกติเนาะอ๋อหนูก็ลงปกติอะ ก่อนหน้านี้ ลงเยอะกว่านี้อีกใช่ใช่ค่ะก็ไม่มีรูปอะไรลงก็เลยลง เหมือนเราห่างหายมานาน แล้วไง
เพราะว่าอยากอยากผอมอ๋อใช่ ตอนนั้น ไม่เลยเพราะว่าตอนถ่าย Playboy ก็ แบบรู้สึกว่าแบบชุด
หนูลงในไอจีก็โป๊กว่านี้อีกทุกรูป ใช่แต่ อันนี้อาจจะเต็มตัว
อันนั้นมันก็แค่แบบเป็นรูปเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้แบบว่าจะซีเรียสว่าเฮ้ยมันโป๊ะหรืออะไรอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราลงเพราะว่าเราเรานึกถึงหุ่น

ใช่ใช่ค่ะหนูได้ถ่ายหุ่นไว้เพราะว่าตอนนั้นเราก็
พอได้รู้ว่าจะถ่ายแมกกาซีนเราก็ลดน้ำหนักเยอะมากอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าแล้วคือตอนนี้หนูก็อ้วนขึ้นมากเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากได้หุ่นนั้นคือ
ไม่ได้มีไม่เห็นเลยค่ะอืมเราก็ปกติ ใช่ค่ะก็ก็เอาจริงๆก็ไม่ต้องดราม่าอะไรก็ได้ ไม่คิดอะไรมากเนาะ
เพราะว่าหนูก็มีรูปแบบหลายชุดอะเออในไอจีอะแบบเออ
ให้ชมใช่ค่ะเพราะว่าเราคืออันนั้นมันคืองานอะอืม
แค่วันนั้นวันเดียวแหละ จริงๆมองว่าเป็นการแบบขายของไหมครับแบบโชว์
ไม่ขายเลยค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรจะขายเลยตอนนี้ก็ปกติเนาะ
เราก็ลงเพราะว่าเพราะว่ามันคือพื้นที่ส่วนตัวมันคือคือใน
ดูสวยงามเราก็ลงเป็นปกติค่ะ แอบน้อยใจไหมคะที่มันมีดราม่ามาว่าเราตลอดเลย ไม่หรอกค่ะ
แต่หนูว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะว่าคนที่ไม่ชอบก็จะแบบป๊อไป
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เฉยเพราะสำหรับหนูมันคือมันคือ
มันคืออดีตแล้วรูปนี้มันก็แบบเป็นงานอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนั้นเรา
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่กับความเป็นตัวเรา

แต่คนจะมองว่าเราไอจีเราก็มีแบบเด็กเยาวชนอะไรติด อ๋อค่ะ โอ้ยไม่

ก็มีบ้างที่บอกว่าเกี่ยวกับการข่มขืนอะไรอย่างนี้

เป็นศิลปะเป็นภาพถ่ายที่สวยงาม
จากเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำชุดชั้นในขาย ก็
แค่แป้งอย่างเดียวก็เหนื่อยมากค่ะ

หรือว่าบางคืนที่เรานอนแล้วรู้สึกว่าเออคิดถึงเนาะอะไรอย่าง

พี่แมนว่าไงบ้างครับพอลงไปแล้ว

เออใช่ เหมือนก่อนหน้านี้พี่แม่ชอบนะคะแต่พี่วีชอบ ติดตาม ค่ะ

จริงๆอยากจะกลับมาแต่งแบบเซ็กซี่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือน อ๋อไม่หรอกค่ะ ใช่ใช่

แล้วแต่ช่วงงานเนาะแต่ช่วงนี้มัน
เมอร์มันก็ได้มากกว่าช่วงอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปกติเราก็ดูตามกาลเทศะไปอะไรอย่างเงี้ยว่า
วันไหนงานไหนอย่างเงี้ยอย่างอย่างนี้ไปญี่ปุ่นก็เขาไม่ให้โป๊ชุดขึ้นเวทีหนูก็ต้องเรียบร้อยค่ะอืม เออ ที่ญี่ปุ่นจะไม่มีแบบว่า
ไม่ค่ะแค่เป็นกระโปรงสั้นแต่ไม่มีโชว์อกสะโพกอกเอว
แสดงว่าอันนี้ไม่กระทบกระเทือนกับจิตใจเดี๋ยวอาจจะได้เห็นแบบภาพแบบนี้ในอินสตาแกรมอีกเรื่อย โอ้ย
อยู่แล้วค่ะ มีเรื่อยอยู่แล้วค่ะ ไปทะลงทะเลอย่างเงี้ยเนาะธรรมชาติ
ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ใบเตยหรอกใบเตยก็เห็นคนอื่นไปทะเลก็เต็มที่ในการในการแบบโชว์สรีระหรือว่าอะไร
มันก็คือสิ่งภาพถ่ายสวยงามแล้วเดี๋ยวนี้กล้องดีก็เยอะอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ทยอยกันแบบซื้อกล้องมาถ่ายภาพสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะเป็นพี่พี่น้องกัน ไม่กระทบถึงพี่แมนเนาะ เข้าใจนะ ค่ะ

ก็เอาจริงต้องขอบคุณที่แบบชื่นชมแล้วก็สนใจอะไรอย่างนี้

เนาะในความเป็นใบเตยก็อยากให้ชื่นชอบทุกทุกมุมของเราค่ะ แล้วเป็นรูปเล่มตามเจมมีอีกไหมมีเล่มอื่นติดต่อไหม ก็เอาจริงๆทุกครั้งที่ลงรูปอย่างเงี้ยก็จะมี magazine ติดต่อมา แต่ก็เดี๋ยวหนูก็
แบบเคยก่อนหน้านี้ปีสองปี
มากค่ะคือตั้งแต่สงการมาแบบทำงานทุกวันด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็จะกินดึกเยอะอะไรอย่างนี้

เรากังวลไปเองปะ
เอาจริงคือเราเคยสามสิบเก้าไงคะพอมัน
เพราะมีหลายสัดส่วนที่มันค่อนข้างแบบเพิ่มมากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยอืม หรือว่ามีคน มีใช่ค่ะ

ไม่เสียใจ ก็เสียใจว่าเฮ้ยทำไมแบบเรากลายเป็นอ้วนขึ้นได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย.

อย่างเงี้ยค่ะ มั่นใจมันลดลงไหมเตยเวลาแต่งชุดออกงาน นิดนึงค่ะนิดนึง
ก็มีนิดนึงที่แบบเฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยอืม ตั้งใจวางโปรแกรมลดน้ำหนักไว้ยังไงครับ ก็

ก็จะกลับไปเอาให้แบบลงเหลือสามสิบแปด สามสิบเก้าเลย
แต่ก็เดี๋ยวรอผ่านช่วงญี่ปุ่นนี้ก่อนนะคะ